นักศึกษาปวสร้องสื่อ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเอาคลิปนี้มาเปิดเผยให้สื่อดูเลย
บอกว่าถูกรถกระบะชนชนแล้วหนี
ตอนนี้อยากให้มารับผิดชอบหน่อย
เพราะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
แล้วก็คลิปที่เห็นนี้นะฮะเป็นนาทีที่รถกระบะสี่ประตู
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ก่อนจะลากรถไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็ถอยหลังให้จักรยานยนต์ที่ติดใต้ท้องรถด้านหน้าหลุดออก
ก่อนที่รถกระบะจะบึ่งหลบหนีอย่างไม่สนใจใยดีกับคนเจ็บเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพัทยากลางก่อนถึงฟู้ดแลนด์
ช่วงประมาณตีสามกว่าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุนายสหรัฐวรรณชัยอายุขออภัยนักศึกษาปวสปีสอง
สถานศึกษาแห่งหนึ่งได้นำภาพวงจรปิดมาร้องสื่อเลย
บอกสื่อช่วยตามหาหน่อยรถกระบะที่ก่อเหตุ
ขับไล่ชนจนร่างกระเด็นและมีคนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นรถกระบะก็ขับหลบหนีนะครับ
โดยก่อนเกิดเหตุนายสหรัฐพร้อมเพื่อนประมาณห้าคน

ช่วงเวลาประมาณตีสามก็ตัดสินใจพากันกลับบ้านแล้วครับ
เนื่องจากเห็นท่าไม่ค่อยดีเพราะคนที่โต๊ะข้าง
มองมาที่โต๊ะของกลุ่มเขาบ่อยมองแบบนี้
มันจะหาเรื่องอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นายสหรัฐกับเพื่อนก็เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า
แต่ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนพัทยากลาง
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันนี้แหละฮะ
ขับมาอย่างเร็วพุ่งชนแล้วก็ปรากฏตามภาพวงจรปิดเนี่ย
ขับมาเร็วมากแล้วก็พยายามเบียดแล้วก็พุ่งชน
หลังจากนั้นรถกระบะขับหลบหนีไป
นายสหรัฐ จำหน้าสองคนในรถกระบะได้ชัดเจนเลย
เขายืนยันได้เลยบอกว่าเป็นคนที่เจอในสถานบันเทิง
โต๊ะข้างแล้วก็มองหน้ากันนี่แหละ
เพื่อนอีกคนของนายสหรัฐก็เปิดเผยนะครับว่ากระบะคันนี้เนี่ย
หลังจากชนรถของนายสหรัฐแล้ว
ยังพยายามจะชนรถจักรยานยนต์คันอื่น

แต่เคราะห์ดีที่เพื่อนของนายสหรัฐบอก
ตอนนั้นขี่นะก็เหลียวหลังไปมองรถกระบะ
โอ้โหมันไล่กวดมาเขาก็เลยหักหลบได้ทันนะครับ
จากเหตุอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายที่เกิดขึ้น
กลุ่มผู้เสียหายจึงอยากให้ตำรวจเร่งติดตาม
จับกลุ่มคนขับรถกระบะมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เนื่องจากเกรงว่าเรื่องนี้จะเงียบหายไปนะครับ
ืบหน้าล่าสุดวันนี้นายปันพลอายุ๑๙ปี

ก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่า
ได้เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจชุดสืบสวนแล้ว
โดยนำคลิปนำภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่นายปันพลได้สืบหามาเองจากเฟซบุ๊กเลยนะ
ส่งมอบให้กับตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ขณะเดียวกันก็รอทางสถานบันเทิงดังกล่าวติดต่อมา
เพื่อเข้าไปดูภาพวงจรปิดเพิ่มเติมด้วย

คือเขาก็ติดต่อสารบันเทิงไปแล้วล่ะขอดูภาพดูเพิ่มแล้ว
แล้วก็รอว่าทางสารบันเทิงจะอนุญาตอะไรอย่างไรนะฮะ
เพื่อจะเอาภาพวงจรปิดในสารบันเทิงมาเป็นหลักฐานประกอบด้วยนะครับ
เบื้องต้นนะฮะก็รู้ว่าวงจรปิดสามารถจับภาพได้
ขณะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งตามพวกเขาออกมาจากร้าน
คือเขาออกมาจากร้านกันเขาก็ไม่คิดว่ามีใครจะวิ่งตามออกมาหรอก
หรือว่าจะขับรถกระบะตามออกมาหรอก
แต่ทีนี้ครับในเบื้องต้นพอจะรู้แล้ว
ว่าคนขับรถกระบะกลุ่มนี้เขาขับตามมาจริงด้วยนะคุณนะ
สำหรับสาเหตุเขาบอกน่าจะเป็นเรื่องของการเขม่นกัน
เนื่องจากนายปันพลแล้วก็เพื่อนคือกลุ่มของนายสหรัฐด้วย
ปันพลด้วยเนี่ยนะ คือเต้น
หมั่นไส้ท่าเต้นของพวกเขา